ก็คืออยากจะชี้แจงนิดนึงนะว่าพอดีว่ามีกรณีที่ประมาณสองวันก่อน
มีข่าวออกมาจากเพจเพจหนึ่งนะบอกว่ามีดาราพอพานเนี่ย นะครับเหมือนกับไปขายช่วงล่างสามล้านบาทอืม
ทีนี้ทางรายการของเราเองเนี่ยก็คุณมดดำวันนั้นก็ได้อ่าน ถูกไหมฮะ
เราก็มีการพูดกันว่าขายอะไรคือช่วงล่างเราก็บิดกันไปว่าขายโช้คอัพเหรอขายแค่ ซีรถเหรอ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม อืม
แล้วก็มีการในในเพจมีการให้ข้อมูลต่างๆนานาออกมาอะไรเงี้ย
แล้วบังเอิญนะผมเนี่ยได้มีโอกาสพูดออกไปในรายการคำหนึ่งว่า
มันผมอะเห็นเพื่อนเนี่ยลงในกลุ่มกันเออว่าว่าว่ามีแบบว่าคนนี้
แต่ผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่เนอะนู่นนี่นั่น เออผมว่าไม่น่าจะใช่เนอะอ่า
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็จะมีสื่อบางสื่อเนี่ยมีการเอาไปพาดหัว
แบบใช้คำรุนแรงอย่างเช่นว่า ไม่ต้องไปดูแล้วไม่ต้องไม่ต้องดูไม่ต้องดูแล้วเป็นใคร
กัญชัยชี้เป้าให้ อะไรแบบนี้ซึ่งจริงแล้วมันมัน มันผิดจากข้อเท็จจริงไปเยอะมาก อืม
คือการพลาดแบบนี้มันกลายเป็นผมเองเนี่ยเป็นการไปบอกเลยว่าคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่ได้รู้
ผมไม่ได้รู้เขาเป็นใครนะฮะแล้วหลายคนโทรหาผมเยอะมากว่าใครใครใครใครผมไม่รู้
ผมแค่บอกว่าเห็นมีเพื่อนพิมพ์คุยกันอันเนี้ย เออในในกลุ่ม เออผมก็เลยมาบอกเออเออแค่นั้นเอง ค่ะ
แต่กลายเป็นว่า สื่อบางทีไปลงบอกว่าผมมารู้ผมอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งบางทีแบบพอไปพูดแบบเนี้ยมันมันมันไม่ดีอะ
เออมันไม่ดีซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอย่างคือข่าวพวกนี้มันไม่ได้มาจากเราแล้วก็เราไม่ได้เป็นคนชี้เป้า นะฮะ
ก็คือนี่ทำความเข้าใจด้วยแล้วก็บางทีเนี่ยบางทีไปพาดการที่ไปพาดหัวกันจะอะไรนู่นนี่นั่นก็ตามแต่สุดท้ายแล้วบางทีเนี่ยบางประชาชนบางคนหรือว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปดูข้างในว่ามันคืออะไรเขาก็จะเชื่อบนหัวไปแล้วว่า อ๋อกัญชัยมันชี้เป้าว่าคนนี้ว่ะเป็นคนนี้ว่ะดาราพอ พานว่ะอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งอันนี้ อืม

ซึ่งผมเองก็ได้มีขอโทษด้วยผมก็ต่อว่าไปเหมือนกันว่าเหมือนแบบพลาดแบบนี้
คือต้องการให้คนกลัวไม่มีคนอ่านเหรอ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งข้อความกลับมาหาผมแล้วว่าเขาขอโทษ
แล้วก็ได้มีการปราม น้องๆที่ได้มีการลงหรือไปไปแบบบางทีแบบ
เขียนโดยที่แบบอาจจะแบบรู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่าง เงี้ย ค่ะ

ก็ขอบคุณมากนะครับที่ที่ติดต่อกลับมาแล้วก็แจ้งมาแบบนี้

นะฮะก็คือขอบคุณมากจริงนะครับ
ที่แบบยังเข้าใจผมอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อืม
แล้วก็จริงก็มีอีกหลายอันนะมีอีกหลายสื่อเหมือนกัน
ที่เอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย คืออยากอยากอยากให้ทำความเข้าใจด้วย อืม
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวผมเองตัวมดดำตัวรถเมย์เอง

เฮ้ยเดี๋ยวพูดไปกลายเป็นเราแบบไป
เอาไปเล่นอะไรไปชี้อะไรไปอะไรยังไงอีกหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่กล้าพูดไม่กล้าทำงานกันอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่
อันนี้ก็อยากจะขอด้วยแล้วกัน